ตอนนี้เข้าสู่ทางตรงแล้วทางตรงแล้วเห็นเส้นชัยอยู่รำไร
หาเสียงกันอย่างหนักหน่วงเริ่มที่คนนี้ก่อน
ลุงป้อมครับพลเอกประวิทย์วงสุวรรณครับ
แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพลังประชารัฐ
ท่านไปปราศัยที่พรมพิรามพิศนุโลก
ก่อนปลาสายท่านไปกราบขอพรพระพุทธชินราช

แฟนคลับรุ่นเล็กรุ่นใหญ่มาทักทายนะครับ
ลุงป้อมเนี่ย นะครับ

นี่ดูภาพนี้ดูภาพนี้
เด็กวิ่งมาหาคือลุงป้อมกวักมือเรียก

กอดนิ่งเลยดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อย
ส่วนนายอนุทินชาญวีรกูลครับ
หัวหน้าพักภูมิใจไทยไปประสัยวงเวียนใหญ่กรุงเทพมหานครนี่
นี่นะครับสวมแจ็คเก็ตพักไปนะครับ

ไม่ใช่ครับคุณผู้ชมยันครับ

ยันที่พระอาจารย์ตุ๋ยที่วัดอยู่อำเภอเพ็ญอุดรธานี

เขาบอกว่าช่วยกำจัดคนที่คิดไม่ดีนะ

แล้วมาสวมใส่ในการหาเสียงเลือกตั้งครั้งนี้ด้วยครับ